เทิงไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็เมื่อวานโลกสองใบของพี่ป๊อปนะคะ
ปองกูลโอ้โหไทม์ไลน์ถล่มมาก

เกี่ยวกับจุดคลายแม็กซ์เลยนะคะกับเรื่องราวทั้งหมด

คุณโบคุณปาเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ผมสร้างโลกสองใบ

เขาไม่รู้ว่ามันมีโรคอีกใบหนึ่ง
ผมโกหกเขา
เพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้

มันไปตามสถานการณ์ของมัน

สิ่งที่ผมทำคือผมปล่อยมันไป

เราคุยกันแล้วว่าเราลดความสัมพันธ์
หลังจากนี้มันจะไม่มีเรื่องราวของความรัก

สรุปเลยก็คือว่าคุณป๊อปค่ะ

แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตสมรสกับคุณตาค่ะ

ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเรื่องโลกสองใบเนี่ย

ฉันเป็นพระอาทิตย์มีโลกเจ็ดดวงไปเลยนะคะ
แต่เราก็เลยทำไทม์ไลน์บันเทิงไทยรัฐมาให้ดู
เพื่อจะได้เข้าใจง่ายโลกสองใบของพี่ป๊อปนะคะ

เริ่มจากกับคุณป๊อปค่ะรู้จักคุณปานะคะ
ก็คือแฟนที่แต่งงานนะคะตั้งแต่มสี่ค่ะ

ขึ้นช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า ย้อนไปเลยนะคะคุณผู้ชม
ในขณะที่ช่วงปี ห้าสอง ค่ะเป็นปีที่ป๊อปกับโบเริ่มรู้จักกัน
ตอนนั้นที่คุณป๊อปให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเหมือนมีปัญหา
แล้วก็ฝ่ายคุณปาเนี่ยบอกว่าเปิดโอกาส
ไปลองคุยกับคนอื่นดูนะคะปรากฏคุณป๊อปก็ไปคุยจริงนะคะ
แต่ว่าคุณปาไม่รู้ว่ามีคุณโบเข้ามานะคะ
ในช่วงปี ห้าเจ็ด ค่ะ ป๊อปกับปานะคะก็มีภาพไปท่องเที่ยวกันหลายทริป

ป๊อปโพสต์ภาพคู่กับคุณโบ
ซึ่งเป็นแฟนคนที่สองในวันครบรอบหกปี
นั่นหมายความว่าปี ปีห้าสองโลกทั้งสองใบของคุณป๊อปเนี่ย

คบซ้อนอย่างถาวร อย่างเป็นทางการใช่นะคะ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ คบซ้อนตั้งแต่
มีภาพของคุณปาปรากฏหน้าหนึ่งตอนนั้นที่โจรขึ้นบ้าน
คุณหลังจากนั้นหนึ่งปีนะคะทั้งคู่ก็ทำพิธีสู่ขอสำหรับการแต่งงาน
ซึ่งในช่วงนั้นคุณป๊อปคุณโบก็เริ่มเปิดธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน

ด้านโลกของคุณปาค่ะก็ได้ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งในช่วงเดือนมกราคมปีหกสอง
แต่วาเลนไทยที่ผ่านมาค่ะคุณป๊อปคุณโบฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันหวาน

ฉลองวันเกิดของคุณโบนะคะซึ่งเป็นแฟนคนที่สองในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ในขณะที่ถัดกลับมาในวันที่สามกุมภาพันธ์ค่ะตอนเช้าเลยวันเสาร์
คุณป๊อปกับคุณปาแต่งงานภาพปรากฏในทุกสื่อ
และก็มาระเบิดฟอร์มนะคะในเมื่อวาน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ก็คือเลิกลากันอย่างเป็นถาวรนะคะกับคุณโบ
แล้วก็มาคบกับคุณปาแล้วก็ให้สัมภาษณ์อย่างที่เห็นค่ะ

โอ้โหไทม์ไลน์ทุกคอมเมนต์ถล่มทลาย
คนก็ต่อว่ามีทนเห็นใจ
ยกยอดความดีที่คุณป๊อปเคยทำมา

ขณะที่นะคะแฟนที่เป็นแฟนคนที่สอง
ที่คือคุณป๊อปออกมาบอกว่าไม่ครบแล้วอะ

อยู่จุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ
แล้วโบไม่ใช่คนเข้มแข็งใดเลยแต่โบจำเป็นต้องทำเพื่อคนเหล่านี้
เพราะว่ามีคนเข้ามาโพสต์เห็นใจบอกว่าพี่ป้านาอานอนไม่ได้เลย
ทำไมมาหลอกลูกสาวอย่างนี้นะคะโบก็ต้องเรียนรู้และเป็นบทเรียนนะคะ

ที่เห็นที่ในสตูดิโอนะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งเขาก็ไปอัดรายการต่อทำหน้าที่ของคุณคุณป๊อป

ใช่แล้วมีในเป็นรายการสดคุณผู้ชมมีอยู่ช็อตหนึ่งที่คุณป๊อปร้องไห้
กับเพลงซึ่งที่ผู้แข่งขันเอามาร้องแล้วมันโดนใจ
มันหลายเพลงเลยแหละที่โดนใจในวันนั้นน่ะ คือ
คือเมื่อคืนนี้แหละค่ะคุณป๊อปก็ร้องไห้กลางรายการเลยค่ะ
คือแบบมันชื่อเพลงว่าผิดที่ไว้ใจแล้วพี่คิมซึ่งสนิทกับพี่ป๊อป
ก็มาพูดให้กำลังใจด้วยในรายการค่ะซึ่งหลังจากท้ายรายการค่ะ
คิมก็ได้โพสต์ข้อความเดี๋ยวจะเอาให้ขึ้นให้ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะบอกว่าคนคนหนึ่งทำดีที่สุดเท่าที่คนเขาจะทำได้
ไม่ใช่ดีที่สุดในแบบที่คนอื่นคิดไม่เช่นนั้นชีวิตก็ไม่ใช่ของเรา
คือก็คือให้กำลังใจน้องชายนั่นแหละค่ะแล้วก็พูดด้วยว่าใครไม่เห็นด้วย
นะคะคุณโอปอ ก็มาให้ กำลังใจนะคะ ท้ายที่สุดแล้ว ดิฉันว่านะคะข่าวเหล่านี้ ดูแล้วเราเอามาเขาเลยอย่าไปด่าเขาคือจริงๆคุณป๊อปได้รับการลงโทษทางสังคมเรียบร้อยแล้ว เราดูแล้วเป็นตัวอย่างดีกว่าเข้าไปแสดง ความ เอ่อ คิดเห็น ด้วย อืม ใช่แล้วค่ะ
ดูแล้วเตือนสติว่าคุณที่อยู่ตอนนี้คุณครบซ้อนหรือเปล่าคุณมีพฤติกรรมแบบนั้นหรือเปล่า
หยุดอย่าทำเพราะว่าผลของการทำทำที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณป๊อปเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดแล้วนะ
ว่ามันไม่ดีเลยทั้งต่อตัวเราแล้วก็ครอบครัวด้วย
ว่าคุณจะอยู่ในโลกใบไหนแต่คุณต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงด้วย
ต้องนะคะแล้วก็เอาพูดกันตรงเป็นกำลังใจคุณป๊อปนะคะให้สู้กันต่อไปค่ะ